รัฐบาลยืนยันนะคะว่าการควบคุมตัวนักศึกษากลุ่มประชาธิปไตยศึกษาไม่ให้เดินทางไปอุทยานราชภัฏก็เพื่อป้องกันการปะทะกับกลุ่มมวลชนค่ะ
ซึ่งก็แนะนำนะคะว่าถ้าหากว่านักศึกษาจะเข้าไปตรวจสอบอุทยานราชภัฏด้วยตัวเองน่าจะไม่เหมาะสม
ควรจะนำข้อมูลที่มีไปให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ระบุว่าการควบคุมตัวกลุ่มนักศึกษาประชาธิปไตยศึกษาไม่ให้เดินทางไปอุทยานราชภัฏ
เพราะมีประชาชนบางกลุ่มรอทำร้ายอยู่จึงขอสื่อมวลชนอย่านำไปขยายให้เกิดความขัดแย้ง
เช่นเดียวกับความเห็นของเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยที่ไม่สบายใจกับเรื่องนี้
สื่อก็ควรจะชี้แจงด้วยว่ามีสาเหตุจากอะไร
กันไปโหมกันมา จนวันนี้ประชาชนในพื้นที่เอาอีกแล้ว รังเกียจไอ้พวกนี้ไปเมื่อไหร่กูจะตีเมื่อนั้นจะจะฆ่ากันอยู่แล้ว เอ๊ะเขียนก็อยู่อีก อยากจะไปก็ไปนะครับ รับผิดชอบตัวเองก็แล้วกัน นะ

ในเมื่อท่านฝืนกฎหมายท่านก็ต้องยอมรับผิดชอบกันเองบ้าง
ก็ใครผิดใครถูกทั้งคนทำคนถูกทำติดคุกทั้งคู่อยู่แล้ว

เขาจึงทำทุกอย่างเพื่อมันลดตรงนี้
ก็กำลังอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วมันยังไง
ไม่ไว้ใจ ทำนิสัยไปอีกอีกพวกอยู่ได้
ด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ระบุว่าเจ้าหน้าที่ไม่สามารถปล่อยให้มวลชน
ที่รู้สึกหวงแหนสถานที่กับกลุ่มนักศึกษา
ที่เดินทางไปอุทยานราชภักษ์เกิดการปะทะกันได้
ดังนั้นจึงขอให้อยู่เฉยนะคะ
และรอการชี้แจงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

หากมีความชัดเจนจะแถลงข่าวให้รับทราบ
พร้อมยืนยันว่ารัฐบาลจะดูแลความเรียบร้อยทุกฝ่าย

ไม่ขัดแย้งและไม่เสียเลือดเนื้อ
ขณะที่พลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เห็นว่าเป็นเรื่องไม่เหมาะสมที่กลุ่มนักศึกษาจะเข้าไปตรวจสอบอุทยานราชภัฏเอง
จึงอยากให้ส่งข้อมูลไปให้กระทรวงยุติธรรมดำเนินการดีที่สุด
นะครับท่านไม่ต้องไปเดิน ทางเดินอะไร
ให้เป็นเป็นที่เข้าใจว่าต้องการเจตนารมณ์อะไรกันแน่
มันหวังผลทางด้านอื่นหรือเปล่า
ผู้อำนวยการสำนักงานภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแปซิฟิก
ระบุว่าการจับกลุ่มนักศึกษาที่เกิดขึ้น
แสดงให้เห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องยกเลิกการใช้อำนาจ
ควบคุมตัวโดยพละการของกองทัพ

และเอาผิดทางอาญากับผู้แสดงความเห็นต่างอย่างสงบ
พร้อมระบุด้วยว่าทางการไทยละเมิดหลักปฏิบัติ
เพื่อคุ้มครองสิทธิของผู้ถูกควบคุมตัวมากขึ้น
ส่งผลให้พวกเขาเสี่ยงต่อการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน
รวมถึงถูกทรมานและปฏิบัติที่โหดร้าย
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรี
ในประเด็นนี้ทั้งหมดได้นะคะ
ผ่านทางแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐค่ะ